ไปดูเรื่องราวของดาวคนใหม่ ดาวดวงนี้เป็นคู่แข่งพี่รัฐาเลย
ว่ากันว่าจับงูนะโหก็เก่งจับตัวเงินตัวทองก็เชี่ยวชาญ
เขาเป็นใครไปทำความรู้จักกันหน่อยค่ะ
ไปกันเลยที่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับสามหนึ่งเก้า หมู่บ้านพฤกษาวิว
นะคะอยู่ที่ซอยสิบเก้าตะบนบางกะดีอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ไปเจอพี่คนนี้ค่ะ พี่นานา นี่นี่เสื้อสีฟ้าฟ้านี่นะคะ ชื่อจริงว่าคุณยาติการแสงมณีค่ะ ใคร อ่า ครับ
นำทีมมาบุกจับตัวเงินตัวทองที่มันมาแอบซ่อน
อยู่ในบ้านหลังนี้

มันอาหารมากมันเอาถุงอะไรไปอะ

อย่างนี้ส่วนใหญ่เขาไว้ใส่ทองนะ แล้วยิ่งมันรัดกับตัวเงิน เออ
มันก็ตกใจเหมือนกันที่พี่นานาเนี่ยมาจับมันนะคะ

โวยวายใหญ่เลยติดถุงติดถุง เอาถุงออก จริงๆที่ดิ้นเนี่ยมันเอาให้เอาถุงออกนะ เออติดกลางลำตัว จะจับก็ไม่ว่าแต่เอาถุงออก มันรัดถุง คุณนึกออกไหม คล้ายแมวเวลามันเล่นแล้วตัวติดถุงอะ ก็เลยล็อกคอ จริงแมวชอบเล่นถุง

ถุงเหรอเนี่ย มันก็คงไปแบบมันซุกซนอะที่เขาเก็บถุงไว้ในบ้าน

สุดท้ายก็ต้องพังต้องลื้อออกอะ
หมดแล้วถุงถึง ต้องยอมอะเออต้องยอมทำลายถุงอะ

นี่ปิดไว้อย่างนี้เลย
คือป้องกันนะไม่ให้มันกัดเอานะ

มันหายใจเหรอ

ตัวเงินตัวทองนี้หนักหกกิโลกรัมนะคะ
บุกเข้ามาที่บ้านเลขที่แปดสิบเก้าทับสามหนึ่ง
เจ้าของบอกอ่าสบายใจแล้วจับออกไปได้
เดี๋ยวจะไปที่ร้านขายสลากินแบ่งรัฐบาลต่อไป

เอาตัวเงินตัวทองไปปล่อยที่ร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตัวเงินตัวทองก็ให้พี่นานาเขาจัดการไปแล้วส่วนพี่

ไม่ต้องใช่ไหม ไม่เกี่ยวอะไรนั้นนะ